ก็ยืนยันว่าจะมีเทคโนโลยีที่จะมาใช้จัดการกับอากาศร้อนจัดที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงนั้นได้
ใช่ค่ะเพราะว่าอังกฤษนะคะก็มีปัญหาอากาศร้อนจัด
อิทธิพลคลื่นความร้อนแผ่ปกคลุม
จนทำให้อุณหภูมิในจังหวะไซตามะสูงถึง สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส
มีผู้เสียชีวิตหลายคนจากอาการอ่อนเพลียแล้วก็ฮิสโตรกด้วย
เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมในแต่ละวันเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยจะแตะสูงกว่า สามสิบ องศาเซลเซียสมาโดยตลอด
ก็จะมีเทคโนโลยีค่ะนั่นก็คือสเปรย์หมอกอนุภาคนาโน
ก็มีเรื่องของสองแมสคอตนะครับ
ที่เราเห็นกันเนี่ยตัวสีน้ำเงินแล้วก็ตัวสีชมพูเนี่ย
ซึ่งสองตัวนี้ก็จะใช้นะครับในตัวน้ำเงินใช้ในภารกิจของโอลิมปิก
แล้วก็ตัวสีชมพูใช้ภารกิจพาราลิมปิก
มาร่วมงานนับถอยหลังกันด้วยครับ
ส่วนช่วงค่ำวันนี้นะคะก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้
อเล็กบอลชายอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีลงแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย

แล้วก็มีเทปบันทึกภาพทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาเที่ยงคืนค่ะ
และอย่าลืมติดตามวันศุกร์นะครับห้ามพลาดนะครับ
ศึกสังเวียนเดือดวันแชมป์เป็นชิปคู่เอกนะครับ
มาตินเหงียนเจอกับเควินเบลิงออน

ครูตองชนนพัฒน์วิรัชชัยถ้าชนะไฟล์นี้ได้นะครับ
จะมีโอกาสชิงแชมป์โลกรวมถึงนักสู้ไทยนะครับ

แล้วก็ยอดมวยอย่างฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยด้วยครับ
วันศุกร์ เวลาสี่ทุ่มสิบนาทีฐานหน้าจอไทยรัฐทีวียิงสดครับ